และในวันนี้นะคะก็มีเรื่องของตำรวจลุมพินีที่สามารถจับกุมชาวต่างชาติสองคนที่ร่วมกันตั้งแก๊งแอบอ้างเป็นตำรวจ แล้วก็ไปเรียกเงินจากชาวซีเรีย แลกกับการที่ไม่ต้องถูกผลักดันออกนอกประเทศ เพราะว่าเขาอยู่มาเกินระยะเวลาที่กำหนดแล้วนะคะ

นายคาซาวาเกลชาวซีเรียและนายอิสลามชาวอียิปต์ผู้ต้องหาคดีร่วมกันช่อโกง
ถูกตำรวจควบคุมตัวมาสอบปากคำที่สถานีตำรวจนครบาลลุมพินี
อยู่ระหว่างการหลบหนีแอบอ้างเป็นตำรวจอาสา
เรียกรับเงินกว่า หกแสน บาท แลกกับการไม่ให้นายโมฮัมหมัดวาเอลชาวซีเรีย
ถูกดำเนินคดีเป็นบุคคลต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุด
จากคำให้การของนายโมฮัมหมัดยัดเซอร์บิดาของผู้เสียหายระบุว่า
การเรียกรับเงินแบ่งออกเป็นสี่ครั้ง คือเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนเวลาตีหนึ่ง
ให้นำเงินจำนวน สองหมื่นห้าพัน บาทไปให้ที่ห้องพักของนายบาเซิล
ภายในสุขุมวิทย์ซอยสี่และในวันเดียวกันเวลาบ่ายโมง
ให้นำเงินไปมอบให้อีก ห้าหมื่น บาทโดยนัดมอบเงินข้างสถานีตำรวจ
นครบาลลุมพินีส่วนครั้งที่สามกลางดึกของวันที่ห้ามิถุนายน
ผู้เสียหายต้องจ่ายเงินอีก สองแสนแปดหมื่น บาท และรถจักรยานยนต์ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
อีกหนึ่งคันภายในสุขุมวิทซอยสี่และครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่เก้า
หรือวันที่สิบมิถุนายนเวลาหนึ่งทุ่มกลุ่มผู้ต้องหาได้นัดพบ
เพื่อเรียกเงินอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในสุขุมวิทซอยสาม
โดยอ้างว่าการปล่อยตัวอยู่ระหว่างการดำเนินการ
กรมสอบสวนคดีพิเศษเพราะเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
และดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ต้องหาในความผิดฐานอ้างยี่ซ่องโจรและกันโชคทรัพย์ด้วย
พร้อมยืนยันไม่เคยอ้างเป็นตำรวจอาสาในการเรียกรับเงินจากผู้เสียหาย

นายอิสลามจึงแจ้งให้ตำรวจไปจับนายวาเอลที่ห้องพัก
โดยอ้างว่ามีความเกี่ยวพันกับยาเสพติด
ในการตรวจค้นตำรวจไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
แต่กลับพบว่านายวาเอลอยู่เกินระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด
จึงถูกจับและส่งตัวให้ต่อหมอดำเนินคดี
เป็นไปตามกฎหมายพระราชบัญญัติ ตรวจคนเข้าเมือง ก็คือต้องเอาไปไว้ให้ตม.กักตัว พอกักตัวปั๊บทางนี้ก็ไม่อยาก ไม่อยากจะถูกส่งตัวกลับไปอะ
ซีเรียก็เป็นประเทศหนึ่งที่เราก็รู้กันอยู่

ก็เลยไป พูดง่ายว่าไปไปหาเงินจากไปหลอกว่าจะช่วยได้
ส่วนที่ครอบครัวของนายวาเอลเชื่อและยอมจ่ายเงินให้นั้น
เพราะมีข้อมูลว่ากลุ่มผู้ต้องหาเคยช่วยเหลือชาวซีเรีย
ไม่ให้ถูกส่งกลับประเทศมาแล้วหลายคน
จึงเชื่อว่าสามารถช่วยเหลือลูกชายได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน